คุณผู้ชมมาใกล้โค้งสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้สิบสี่พฤษภาสิบห้าและสิบ
ดิฉันกำลังพูดถึงอะไรนะคะ การออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถูกต้องแล้วค่ะก่อนจะลงทุนก็ต้องหาข้อมูลกันก่อนนะคะ
ข้อมูลที่ว่าก็คือเรื่องของตัวเลขนั่นแหละค่ะเอาตรงนะคะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะอยู่ในพื้นที่บ้านโคกสว่างอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ลงตอนนั้นด้วยนะคะอาจารย์เริงค่ะหมอศัยศาสตร์ที่ชาวบ้านรู้จักกันดี
ทำพิธีขอเลขเด็ดเหมือนเช่นเคยนะคะ
วิธีการของอาจารย์เริงคือหยดน้ำตาเทียนสีแดงลงในขันน้ำมนต์
แล้วก๊อฟดูว่าในขันน้ำมนต์คล้ายเลขอะไรเหมือนที่ชาวบ้านเห็นหรือเปล่านะคะ
คุณผู้ชมดูซิว่าเป็นเลขอะไรสุดแล้วแต่จินตนาการของท่านเลยนะคะ
พร้อมกันนี้ค่ะอาจารย์เริงยังเขียนตัวเลขต่างบนแผ่นกระดาษ
แล้วก็ให้จับคู่ตัวเลขสองตัวสามตัว
ก่อนที่จะแปะแผ่นกระดาษนี้ไว้บนบริเวณศาล
เพื่อให้ชาวบ้านได้เห็นกันชัดจะเลยนะคะเห็นไหมค

เขียนสักขนาดนั้นเลย ค่ะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ช่วงนี้ปิดพื้นที่อยู่นะครับไปถึง
พฤษภาคมคือวันพรุ่งนี้แต่ก็มีชาวบ้านแวะเวียนไปขอพรแล้วครับ
ไปขอพรจากสรีรธาตุขันองค์หลวงพ่อจ้อยนะฮะที่บริเวณด้านนอกนะครับ
นอกจากนี้ชาวบ้านยังไปส่องหาเลขเด็ดพร้อมไหว้ขอโชคลาภจากเจ้าแม่
ตะเคียนศรีมณีทองอายุกว่าสองร้อยปีนะงวดนี้ก็มีกระดาษเขียนให้เช่น
เคยเอาไว้เป็นปริศนาให้ขบคิดกันติดเอาไว้ตรงต้นตะเคียนด้วยนะนี่
คุณผู้ชมหงกับนกสองตัวขึ้นบนช้างเจ็ดตัวลงล่างนะครับอะนี่มันคือ
อะไรมันคือปริศนธรรมใช่ไหม ค่ะ นะฮะไปถอดรหัสเอาเองคุณผู้
ถ้าถอดรหัสได้ก็คงจะได้ตัวเลขไปเสี่ยงโชคกันในวันที่สิบหก
พฤษภาคมนี้นะครับ ไปดูเรื่องของสัตว์นำโชคที่เขาเชื่อว่ามัน
สัตว์น้ำพวกนี้นี่นะฮะตภาพน้ำสีทองเหลืองอร่ามทีเดียว
เขาเลี้ยงไว้ที่บ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่งหมู่
เจ็ด บ้านซับบอนนะครับตำบลกันจุอำเภอบึงสามพัน
จังหวัดเพชรบูรณ์นางกาญจนาศรีพาเจ้าของบ้านอายุห้าสิบสี่ปีครับ
เล่าบอกว่า สามสี่ วันก่อนฝนตกลงมา
สังเกตเห็นว่ามีตัวอะไรมันเดินมาหน้าบ้าน
ก็เลยออกไปดูเอ้ามันเป็นสภาพน้ำครับ
แต่ที่แปลกประหลาดคือสีที่มันแปลกตาแบบนี้นี่นะฮะ
โอ้โหตัวเป็นเลยนะครับ

เพราะเชื่อว่าเอาโชคเอาลาบมาให้
หลังจากนั้นสองวันเต่ามาอีกครับ

เต่ามาอีกตัวฮะเดินเข้ามาในบ้าน
ตรงไปยังรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่
ซึ่งเลขทะเบียนนะอุตะ
เมื่อกี้บ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหม เลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซคันนั้นก็ ใช่
เก้าหนึ่ง อุตะ ทำไมมันตรงกันล่ะพี่
ก็เดี๋ยวพี่เขาบอกว่าได้แล้วเดี๋ยวเขาจะไปซื้อเลขสักหน่อย
นะ เออจะบอกว่าบังเอิญบังเอิญ ครับ
ทำไมมันบังเอิญอย่างนี้ล่ะนะคะ
คุณผู้ชมต่อเนื่องเลยนะคะไปที่เมืองโอ่งราชบุรีนี่ไง
พี่เบิร์ตเมื่อสักครู่ของพี่ตะพับสีทองใช่ไหม
อะไรปลาไหลเหรอ ปลาไหลสีเหลืองทองอร่ามแบบนี้นะคะ
มันอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบหก หมู่ที่ หก ตำบลห้วยไผ่อำเภอเมืองนะคะ
ปลาไหล่ตัวนี้แปลกค่ะคุณผู้ชมเพราะมันเป็นสีเหลืองทองแบบนี้
สัดส่วนกันหน่อยนะความยาว แปดสิบสอง เซนติเมตร
ส่วนหัวกว้าง สี่จุดห้า เซนติเมตรน้ำหนักเกือบ หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ
เรามีโอกาสไปคุยกับเจ้าของปลาไหล่ตัวนี้
ชื่อว่าคุณนพดลโคสะบดีอายุสี่สิบสองปี

ไปเจอปลาไหล่ตัวนี้โดยบังเอิญคุณนพดลบอกแบบนี้นะ
ขณะที่ทำความสะอาดร่องน้ำช่วงเย็นของวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่ที่น่าแปลกใจตรงไหนรู้ไหม ครับ
ปลาไหล่นี่มันเชื่องมากเลยมันยอมให้จับง่าย
เขาก็เลยเอาปลาไหลมาเลี้ยงไว้ในตู้ปลาแล้วก็ตั้งชื่อว่าเจ้านำโชค
ทำไมต้องนำโชคด้วยก็นำโชคสิคุณนักข่าว
เพราะตั้งแต่เลี้ยงปลาไหลทองตัวนี้มานะ
ชีวิตมีแต่สิ่งดีนะคะหน้าที่การงานก็ดีการเงินก็ปัง
พร้อมบอกว่าเพื่อนบ้านพอรู้ข่าวนะคะก็ทยอยมาขอดูปลาไหลสีทองตัวนี้นะคะ
เพื่อหาตัวเลขที่เกี่ยวข้องไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันต่อไป
บาทเลขที่ทะเบียนรถแล้วก็อายุของเจ้าของปลาไหลสีทองตัวนี้นะจ๊ะ
อ่านั่นแหละ เต็มสองตาอีกแล้ว
ปลาไหลนะฮะเมื่อกี้ตะภาพไปสุดกันที่พึ่ง
ไม่รู้ใครนับนะแต่เขาบอกว่าตรงนี้เป็นหมื่นตัว
พากันทำรังอยู่บนหลังคารถพยาบาลกู้ชีพของสมาคมร่วมใจกู้ภัยเมืองเลยครับ
ที่จอดอยู่หน้าสมาคมในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองเลยเมื่อเย็นวานนี้
นายยุทธศักดิ์คำปัญญาพี่เขาเป็นหัวหน้ากู้ภัยเล่าบอกว่า
ปกติแล้วคุณนักข่าวนะรถคันนี้ออกเหตุทุกวัน
ออกเหตุเหมือนออกไปช่วยนะออกเหตุทุกวัน
แต่วันนี้ไม่มีเหตุก็เลยมาจอดหน้าสมาคม
จนกระทั่งช่วงเย็นสังเกตเห็นว่าอ้าวที่หลังคารถก้อนดำมันก้อนอะไรติดอยู่
พอเดินมาดูเอ้ามันเป็นฝูงพึ่งฮะรู้สึกแปลกใจมาก

พอชาวบ้านรู้ข่าวนะครับก็แน่นอนครับ
ก็ต้องพากันมาดูทะเบียนรถก็เห็นกันชัดไปแล้วนะครับ

ร้านอาหารป่าก็ต้องขายของป่า
แต่มันมีบางตัวออกจากป่าไปที่ร้านไปดูเลยครับ

งูฮะ งูครับไม่รู้อยากเป็นอาหารหรืออย่างไรนะฮะ
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองชายนาฏครับ
เข้าไปตรวจสอบบ้านเลขที่ สี่เจ็ด ขออภัย
แม่เกือบทำเลขเคลื่อน
หมู่เจ็ดนะฮะตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองชายนาฏครับ
เพิ่งเปิดเป็นร้านอาหารป่านะฮะหลังที่เจ้าของร้านแจ้งให้กู้ภัยไปช่วยจับงูหน่อยนะครับ
อยู่ที่บริเวณประตูรั้วหน้าบ้านไปพบงูเหลือมความยาวกว่าสามเมตร
พันอยู่ที่เสาครับนะฮะโดยเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะเข้าไปจับ
แต่งูมันก็สู้สุดใจแหละคุณผู้ชมนะจ้องมองกันอยู่นานครับ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้จังหวะเขาบอกว่าตะคุบไปที่คอมันเลยนะฮะ
แล้วก็เอามันออกมาจากรัวบ้านได้ทั้ง งูเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
วัดขนาดกัน น่าจะสามเมตรกว่านะฮะแล้วก็เอาใส่กระสอบ
แล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
คุณชมพู่เจ้าของร้านอายุสี่สิบสองปีเขาบอกว่ากำลังจะไปปิดรั้วบ้าน
หลังจากเก็บร้านเสร็จจะเข้าบ้านตะลึงเลยงูมาแลบลิ้นแผลบชูคอใส่แบบนี้
วิ่งเข้าบ้านโทรหากู้ภัยให้มาช่วย
ทีนี้นะฮะเขาบอกว่างวดนี้ถ้าเกิดงูมาแบบนี้ก็ต้องจัดแล้วครับ
คุณชมพู่บอกว่าเปิดร้านมาหลายปีถ้างูเข้าแบบนี้สงสัยโชคจะมาซะละมั้ง
บ้านเลขที่ สี่ห้าเจ็ด นะครับ
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปแล้ว